กับละครเรื่องนี้เพลิงพระนางค่ะ

ไปหอคำค่ะก็ต้องเข้าหอคำแล้วนะคะ
เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของประเทศเมียนมานะคะ
คือก็ได้ออกมาเรียกร้องให้ทางการไทยเนี่ยยุติค่ะในการฉายละครเรื่องนี้
เพราะเห็นจากว่าเนื้อหาไม่เหมาะสม

ใช่นั่นแหละนะนะไปดูทางด้านของผู้จัดสักหน่อยนะคะ
คุณตุ๊กตาจิรดากัญจาลึกค่ะ
เพลิงพระนางนี่นะคะออกมาโพสต์ยืนยันเลยค่ะ
เพลิงพระนางเนี่ยเป็นแค่เมืองสมมุติขึ้น
ไม่อิงประวัติศาสตร์ชาติใด

แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดมาแบบนี้ค่ะ
หลังจากมีกระแสสงสัยกันมามากมายเกี่ยวกับละครเรื่องเพลิงพระนาง
ผลิตโดยบริษัทกันตนามูฟวี่ชาว สองพันสอง จำกัด
กำกับโดยคุณธีรศักดิ์พรมเงิน
ออกอากาศหลังข่าวภาคข้ามทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่องเจ็ดสี
โดยเฉพาะเขาโครงของเรื่องว่าไปอิงกับประวัติศาสตร์ของชาติใดหรือไม่
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะผู้จัดตุ๊กตาจิรดากันจาลึกนะคะ
ก็ได้ชี้แจงว่าเรื่องนี้เนี่ยเขียนมาจากการขยายเขาคงเรื่องเพลิงพระนาง
ที่สร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า

คุณเหมียวชมัยพรคุณชมพูนุช เออนะคะรุ่นนั้นนะคะโดยเพิ่มรายละเอียดมากขึ้นค่ะ
โดยไม่ได้ตั้งใจเอาเนื้อเรื่องมาจากประวัติศาสตร์ชาติใดโดยตรง
มีเพียงเขาโครงบางส่วนที่เป็นเรื่องเล่าในความรับรู้ของคนไทยเท่านั้นค่ะ
แต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันนะคะว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของประเทศใด
โดยเราค่ะนำเอาเรื่องเล่ามาผสมกับจินตนาการของผู้เขียนเท่านั้นค่ะ
ส่วนที่จะมีคนโยงว่านำมาจากประวัตินู่นนี่
ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลที่จะแสดงความคิดเห็นกันค่ะ
ผู้เขียนบทแล้วก็ผู้สร้างนะคะตั้งใจให้เป็นเมืองสมมติ
โดยออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมสภาพบ้านเมืองชื่อตัวละคร
แล้วก็เหตุการณ์แวดล้อมไม่ให้เหมือนประเทศใด
ขอยืนยันว่าละครเรื่องนี้สร้างสรรค์จากจินตนาการค่ะ
คุณตุ๊กตาเธอว่าแบบนั้นชี้แจงมาว่าแบบนั้น สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ฉันขอแก้ไขนิดนึงคุณปริยานุษย์ปาน
ยนุษย์ชมพูนุษย์มาจากไหนล่ะเชอรี่
ก็มีการสับสนบ้าง สามเก้า เธอก็เด็กอยู่แล้วก็เด็กอยู่นะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัทกันตนามูฟวี่ชาว สองพัน
จำกัดค่ะก็ได้ร่อนจดหมายชี้แจงเลยนะคะ
ถึงสื่อมวลชนโดยมีเนื้อหาใจความเดียวกันนะคะว่า
ขณะที่ในส่วนของนักแสดงนั้นนะคะนางเอกสาวอ้ำพัชราภาค่ะ
ผู้รับบทเด่นเป็นเจ้านางอนันทิพย์ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ยังได้โพสต์รูปโปรโมทละครตามปกตินะคะ
โดยลงภาพคู่กับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องอย่างขุนชานนท์
นางเอกเจ้านางอนันทิพย์ไปแล้วใช่ไหม

ว่าละครเรื่องนี้นะถ้าให้ระงับฉายจริง
คุณเคลลี่บอกอย่างนี้ก็เสียใจแล้วก็เห็นใจทางทีมงานด้วยนะคะ
เพราะว่าละครเรื่องนี้ถ่ายทำกันเป็นปีกว่าเลยนะกว่าจะได้ออกมาสู่ทางสายตาค่ะ
อีกหนึ่งคนที่สำคัญที่ทางไทยรัฐออนไลน์ไปถามนะคะคือคุณลูกสาวนั่นเองคุณน้องสตางค์ของคุณตุ๊กตานะคะ
บอกว่าเธอก็ยอมรับเลยนะว่าเป็นห่วงความรู้สึกของคุณแม่ค่ะ
แต่ว่าต้องเจอกันก่อนนะถึงจะให้กำลังใจกันถึงจะพูดคุยกันแล้วก็รายละเอียดอันอื่นๆนะติดตามได้จากคุณตุ๊กตาจะดีที่สุดค่ะ
ใช่ค่ะเชื่อว่ายังไม่จบง่ายเรื่องนี้ต้องปูเสือรอกันไปยาว